เรื่องต่อไปต้องบอกว่าเหตุเกิดจากมะพร้าวจริงค่ะ
เป็นสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสและอีกคนนึง
ถึงขั้นเสียชีวิตเลยเพราะมะพร้าวแท้เลย

ที่นครราชศรีมาโคราชเนี่ยนะคะกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดพิมายค่ะ
ต้องไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะช่วยนายสารวุฒิรักสมัยวัยสามสิบเจ็ดปี
คนนี้เนี่ยเขาตกลงมาจากต้นมะพร้าวสูงเกือบสิบเมตรค่ะ
ร่างกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ภายในบริเวณบ้านของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ที่หมู่บ้านชะกาดช่องโคในตำบลรังกาใหญ่ ตรวจสอบพบว่ามีเลือดออกทางปาก
ขาขวามีบาดแผลฉีกขาดนะคะกู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาล
สอบถามเพื่อนนายสารวุฒิเล่าให้ฟังบอกว่า นายสารวุฒิเนี่ยดื่มเหล้าจนเมา
แล้วก็เกิดรู้สึกครึ้มอยากดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนจังเลย
ภายในบริเวณบ้านก็มีต้นมะพร้าวอยู่อืมเอาบันไดไม้พาดขึ้นไปเลยค่ะ
แล้วก็ปีนขึ้นไปเองจะไปเก็บลูกมะพร้าวแต่ไอ้ต้นมะพร้าวต้นนี้เนี่ยมันสูงเกือบสิบเมตร
คือสูงมากอะค่ะโอ้โหจังหวะที่ปีนขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าวอยู่
ไม่รู้เหยียบพลาดตรงไหนแหละค่ะร่วงลงมาเลย ร่วงลงมากระแทกร่างตกใส่รั้วลวดหนามแล้วกระแทกพื้นอย่างแรง
เจ็บสาหัสเลยนะคะเพื่อนเห็นก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือเลยค่ะ
แกมาทำอะไรแกมาขึ้นมะพร้าว สูงไหมครับประมาณกี่เมตรครับเนี่ย ขึ้นมะพร้าว
เมาแล้วก็อยากกินน้ำมะพร้าวอ่อนไงเลยต้องปีนขึ้นไปเก็บเอง
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าคงจะเหยียบก้านมะพร้าวพลาดล่ะค่ะ
ประกอบกับเมาด้วยก็คงจะทรงตัวไม่อยู่โซซัดโซเซไปมาก็เลยร่วงลงมาแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลพิมายค่ะอาการเจ็บสาหัส
อีกเหตุการณ์นครราชศรีมาเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าคราวนี้เป็นศพเลยนะคะ
ตำรวจสพศรีคิ้วและกู้ภัยตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตในสวนมะพร้าวที่บ้านบุ่งลำไยในตำบลศรีคิ้ว
ที่เกิดเหตุก็พบศพของนายชัชวานสมบุญจันทึกวัยห้าสิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมะพร้าวค่ะมีบัตรแผลชะกันที่ศีรษะ
และข้างศพมีมะพร้าวตกอยู่หนึ่งลูกด้วยแล้วก็มีรองเท้าเปื้อนโครนถูกถอดทิ้งเอาไว้
ญาติของนายชัชวานเล่าบอกว่านายชัชวานเนี่ยชอบมาเดินเล่นในสวนมะพร้าวตรงเนี้ยประจำเลยค่ะ
แล้วอยู่ก็หายตัวไปตั้งแต่เมื่อวาน ไม่กลับบ้านเลย
วันนี้ญาติญาติก็เลยออกตามหาแล้วพอมาดูที่สวนมะพร้าวก็เจอนอนตายเป็นศพอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเนี่ยค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสุพัฒน์พงอุทารองสารวัตรสอบสวนสพศรีคิ้วบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยชอบมาเดินเล่นที่สวนมะพร้าวตรงนี้เป็นประจำ
คิดว่าจังหวะเดินเล่นอยู่คงจะถูกลูกมะพร้าวตกใส่หัวค่ะ
เพราะว่าที่หัวมีแผลชะกันแล้วก็มีลูกมะพร้าวตกอยู่หนึ่งลูก
ก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตนะคะประกอบกับมีโรคประจำตัวเป็นความดันอยู่แล้วด้วย
ตรวจสอบโดยรอบเนี่ยไม่พบร่องรอยการต่อสู้และญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตด้วย
ก็เลยให้นำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ
อืม คือต้นมะพร้าวเนี่ย อันตรายอยู่
เวลาไปดงไปเดินไปดูเนี่ยต้องเอาให้แน่ใจว่ามันไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ลูกมันจะตกลงมาได้
บางทีเราก็ไม่รู้จริงนะว่าบทมันจะตกเมื่อไหร่ ใช่